สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่ สอง ครับ
ในช่วง สามสิบ ปีแรกของพระชนชีพ

พระองค์จะต้องมาทรงรับหน้าที่อันใหญ่หลวงนี้

ในรัชทายาทลำดับที่สอง

ซึ่งเป็นพระปฏิปิตุลานะครับ
ทรงประกาศสละราชสมบัติ
ทำให้พระราชบิดาของพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์
และพระองค์คือผู้ที่จะขึ้นครองราชคนต่อไป
เจ้าหญิงอลิซาเบธต้องตัดสินใจที่สำคัญอีกครั้งในชีวิตนะครับ

แล้วก็ได้ส่งเสกสมรสกับเจ้าชายฟิลิป

มีพระโอรสองค์แรกคือเจ้าฟ้าชายชาวส์

แล้วก็เจ้าฟ้าหญิงแอนในปี สองพันสี่ร้อย

สำคัญเท่ากับการขึ้นครองราช

ด้วยพระชนมายุเพียง ยี่สิบห้า พรรษาครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อเจ้าหญิงอลิซาเบธ อเล็กซานดรา แมรี่แห่งยอร์กเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ท่ามกลางสายตาของประสบกนิกรชาวอังกฤษนับล้าน ที่รับชมการถ่ายทอดพระราชพิธีราชาภิเษกเป็นครั้งแรก
เมื่อวันที่๒๑เมษายนที่ผ่านมาสมเด็จพระราชินีนาฏทรงมีพระชนมายุครบ๙๐พันศา
เป็นกษัตริย์ที่ครองราชยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องทรงผ่านประสบการณ์ต่างมากมาย
ทั้งการสละราชสมบัติของพระปิตุลาหรือลุงแท้ของพระองค์
ซึ่งทำให้เจ้าหญิงอลิซาเบธในวัยเยาว์กลายมาเป็นรัชทายาทอันดับที่หนึ่งแทน
พระองค์ยังทรงผ่านยุคสมัยของสงครามและยุคการปฏิวัติการสื่อสาร
ที่ทำให้สถาบันกษัตริย์อังกฤษกลายเป็นที่จับตามองโดยคนทั้งโลก
เจ้าหญิงอลิซาเบธ อเล็กซานดรา แมรี่แห่งยอร์ก ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ทรงเป็นพระราชธิดาองค์แรกในเจ้าชายอัลเบิร์ตดยุคแห่งยอร์ก
กับอลิซาเบธดัชเชสแห่งยอร์ก
เจ้าหญิงอลิซาเบธองค์น้อยมีชื่อเล่นว่าลิลิเบต
ซึ่งมาจากชื่ออลิซาเบสของพระองค์นั่นเอง

พระองค์ไม่สามารถเปล่งพระสุรเสียงพระนามของพระองค์เองได้
ทำได้เพียงตรัสคำว่าลิลิเบตออกมา
ครอบครัวของพระองค์เป็นครอบครัวที่สนิทสนมรักใคร่กลมเกลียวกันมาก
ขณะที่เจ้าชายอัลเบิร์ตทรงเรียกครอบครัวของพระองค์ว่า
แต่วันเวลาแห่งความสงบสุขของลิลิเบตก็คงอยู่ไม่นานนัก
เมื่อพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ แปด ซึ่งเป็นลุงแท้ๆของพระองค์
ตัดสินพระไทยสละราชสมบัติอย่างกระทันหัน

เพื่ออภิเษกสมรสกับนางวอลิสซิมสัน
หญิงม่ายสามัญชนชาวอเมริกันที่พระองค์ทรงตกหลุมรักอย่างสุดหัวใจ
ในตอนนั้นเจ้าชายอัลเบิร์ตพระบิดาของพระองค์

เสด็จขึ้นครองราชสมบัติหรือไม่
เพราะหากพระองค์ทรงขึ้นครองราชแล้ว
นั่นหมายความว่าลิลิเบตน้อย พระชันษาเพียง สิบ ปี
จะกลายเป็นรัชทายาทลำดับที่หนึ่งโดยทันที
ลอเรนซ์โกแมนศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์
และผู้อำนวยการสถาบันวิจัยประวัติศาสตร์
ได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลิลิเบตในตอนนั้นว่า

จะกลายเป็นรัชธาญาติลำดับที่หนึ่งโดยทันที
และผู้อำนวยการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลิลิเบทในตอนนั้นว่า
ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองชีวิตของเจ้าหญิงอลิซาเบธ

กรุงลอนดอนถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนักโดยเยอรมนี
พระราชวงศ์จะได้รับการถวายคำแนะนำ
ทรงอพยพไปที่ปลอดภัยชั่วคราว
แต่พระมารดาของพระองค์กลับปฏิเสธว่า
เด็กจะไม่เสด็จไปโดยปราศจากข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะไม่เสด็จไปโดยปราศจากกษัตริย์
และกษัตริย์จะไม่เสด็จไปไหนทั้งนั้น

เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ปวงประชา
ในช่วงกรุงลอนดอนถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนัก
เจ้าหญิงอลิซาเบธในพระชันศา สิบสี่ ปี

และทรงกล่าวต่อเด็กๆที่อพยพจากลอนดอนว่า
เราพยายามทุกวิถีทางในการช่วยเหลือเหล่าลูกเรือ
ทหารและนักบินผู้กล้าหารของเรา
และเราพยายามแบกรับความเศร้าโศก
และอันตรายที่มีร่วมกันไว้ด้วยเช่นกัน
เราทราบดีว่าท้ายที่สุดแล้ว
เราทุกคนจะปลอดภัย
จะเป็นธรรมที่สุดและศัลย์ของพระราชาวิทยาลัย
ที่ทุกคนเจ้าเป็น
และเมื่อมีพระชันศาได้ สิบหก ปี เจ้าหญิงอลิซาเบธได้เสด็จออก
เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระองค์เองเป็นครั้งแรก
ในการทรงตรวจแถวสวนสนามของกองทัพบก
ที่ได้รับการถวายตำแหน่งผู้บัญชาการยศพันเอกหญิงในปีก่อน
หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง
สำนักพระราชวังได้ประกาศการมั่น
ระหว่างเจ้าหญิงอลิซาเบสกับร้อยเอกฟิลิปเมาส์แบตเตน
เจ้าชายแห่งกริสและเดนมาร์ก
และยังเป็นพระญาติชั้นที่สามสืบสายพระโลหิต
จากสมเด็จพระราชินีนาฏวิคตอเรีย
ลอเรนสโกแมนศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์
และผู้อำนวยการสถาบันวิจัยประวัติศาสตร์บอกว่า
มั่นของพระองค์กลายเป็นเรื่องที่สื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
เพราะเจ้าชายฟิลิปประสูจน์ในต่างแดน
และเป็นเจ้าชายไร้ถิ่นฐาน
เขาเชื่อมกับช่วงชีวิตเมืองนักโรยกันและมีชีวิตเมืองรัก

แต่เมื่อกว่าคนพูดว่าเขาไม่ได้มีนักโรยกันที่เขาคงทรวม
เขาไม่ใช่รับทราบของทั้งหมด
Of any of any particular territory. ในวันที่ สิบสี่
เจ้าหญิงอลิซาเบธมีพระประสูติการโอรสพระองค์แรก เจ้าชายชาลส์
และต่อมาในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็ได้มีพระประสูติการพระธิดาเจ้าหญิงแอน
แต่ด้วยพระกรณียกิจที่มีมากทำให้ทั้งสองพระองค์ต้องเสียสละความสุขในครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรก
เพื่อทรงปฏิบัติพระภารกิจในฐานะรัชทายาทอันดับหนึ่ง
ระหว่างที่เจ้าหญิงอลิซาเบธและเจ้าชายฟิลิปเสด็จประพาสเคนยา ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระเจ้าจอร์จที่ หก พระราชบิดาของเจ้าหญิงอลิซาเบธได้เสด็จสวรรคต
ขณะมีพระชนมายุ ห้าสิบหก พรรษา ส่งผลให้เจ้าหญิงอลิซาเบธต้องขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมายุเพียง ยี่สิบห้า พรรษาเท่านั้น
สวรรคตของพระเจ้าจอร์ดที่ หก เป็นสิ่งที่คาดการณ์กันมาหลายปีแล้ว
เนื่องจากพระองค์ทรงมีพระพลานามัยไม่แข็งแรง เนื่องจากทรงพระโอสถมวลอย่างหนัก
ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เจ้าหญิงอลิซาเบธได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ สอง
ครองราชสมบัติมายาวนานจนถึงปัจจุบัน
จึงถูกคิดว่าพระราชมีภาษีชีวิตที่เงียบที่แสดงที่เหล่านี้